ตัวชนโรงนี่เขาจะมีลักษณะคล้ายพึ่ง

ซึ่งชันนรงค์จะเป็นตัวพิสูจน์ว่า
พื้นที่นั้นมีความสมดุลทางธรรมชาติ

เพราะว่าเขาไม่สามารถอยู่ในพื้นที่
ที่มีสารเคมีได้เลย
ทำให้ชาวตำบลชะแล้จังหวัดสงขลา
เขารวมตัวกันเลี้ยงชนโรงขึ้นมา

เพื่อเป็นการพิสูจน์ว่าในชุมชนของเขา
สมดุลทางธรรมชาติยังดีอยู่ยังสมบูรณ์อยู่

ชาวบ้านหมู่ที่แปดตำบลชะแล้

เลี้ยงชันโรงหรือแมลงอุ้ง
เป็นการสร้างสมดุลทางธรรมชาติ
นายประเสริฐพุทธทองประธานกลุ่มเลี้ยงชนโรง
แฉลบอกว่าที่มีการรวมกลุ่มกันแบบนี้
เลี้ยงพึ่งจิ๋วหรือตัวชนโรงหรือแมลงอุง
เป็นการสร้างสมดุลให้กับธรรมชาติ
เพราะว่าชนโรงเป็นแมลงที่ช่วยผสมเกษร
ให้ผลไม้พืชผักต่าง

เพราะถ้าหากมีการใช้สารเคมีในพื้นที่

ชันโรงเขาจะตายกันทั้งรังเลยค่ะ

เขาเหมือนเป็นตัวพิสูจน์ด้วยนะ

ดังนั้นนะคะถือว่าเป็นการช่วยยืนยัน
ได้ว่าพืชผลทางการเกษตรของตำบลนี้

เพราะฉะนั้นตัวชนโรงอยู่ได้

ต้องการขยายเลี้ยงชนโรงให้ได้ หนึ่งพัน ลัง
ลังนี้แจกจ่ายให้กับสมาชิกเอาไปเลี้ยงต่อไปด้วยนะคะ

ก็จะปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปเพิ่มเติมด้วย

ตัวชันโรงเขามีลักษณะคล้ายพึ่ง
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขามีคล้ายพึ่งคือ

เอามาบริโภคได้ประกอบกับเป็นยาสมุนไพรด้วย
เชื่อว่าสรรพคุณทางยาของน้ำผึ้งจากชนโรง
มากกว่าน้ำผึ้งของพึ่งปกติด้วยนะคะ
นอกจากนี้น้ำผึ้งเขามีชัน

คนไทยโบราณเขาเอามาใช้ประโยชน์หลายอย่างเลยนะ

เอามายาเรือ เวลาเรือรั่วอ่ามา ครับ ครับผม

เมื่อกี้เห็นเป็นสบู่น้ำผึ้งชานโรง
ใช่เขาเอาไปทำได้หลายอย่างนะคะ

ปัจจุบันมีการนำมาผลิตผลิตภัณฑ์หลายอย่างนะคะ
ยารักษาการติดเชื้อในช่องปาก
รักษาเหงือกอักเสบผิวหนังอักเสบก็ทำได้

อันนี้รักษาพวกอาการอักเสบที่ผิวหนังเป็นอย่างดี

โดยทางกลุ่มผู้เลี้ยงชนโรงได้ผลิตน้ำผึ้งและสบู่ออกมาจำหน่ายเพิ่มเติม
ก็คือสองผลิตภัณฑ์เมื่อสักครู่นี้สร้างรายได้เป็นแสนบาท
ให้กับทางกลุ่มค่ะได้ประโยชน์หลายทาง

มีความสมดุลทางธรรมชาติไม่มีการใช้สารเคมี
และยังเอามาผลิตผลิตภัณฑ์อื่นได้อีกด้วยนะ
เขาสร้างเป็นบ้านให้พึ่งชนโรงน่ารักเจีย
ชอบผมชอบ ตรงนี้แหละ ผมชอบที่ บอกว่า ปลอดสารพิษนะครับ เป็นรังบ้านผึ้งบ้านผึ้ง
ที่ว่าทำให้ รู้ตรวจสภาพอากาศ ตรวจสภาพพื้นที่ว่า อืม ครับอือฮึ
เขามีชีวิตอยู่ได้ด้วยสิ่งที่บริสุทธิ์ที่สุด
คือใครที่มาเรียนรู้ที่ชุมชนแห่งนี้บอกเลยนี่
ดูพึ่งชนโรงเนี่ยบินไปบินมาแสดงว่าเนี่ยโอ้โหชุมชนฉันเนี่ย
มันอากาศดีอากาศสบายอากาศบริสุทธิ์นะฮะ
อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะเรื่องของธรรมชาติ
แล้วผักที่ปลูก ทานได้เพราะไม่มี สารเคมีครับ อืม
สุดยอด ใช่นะครับเป็นตัวกรองอย่างดี ครับ